ใครเขียนว่าจะฆ่าท่าน ใครอะ แก ใครพวกการเมืองหรือว่า ไปดูดิไป ดูดิ เอาเห รอ
ไหนก็ต้องระวังใช่ไหม มีความคิดแบบนี้เอ่อรปภฮะ
เออ อ๋อเหรอโห เล่นกัน แรง อ่า เอาเหอะท่าน แต่ว่านี่ทำให้บ้านเมืองนะเนี่ย ทำให้
การเมืองนะ ไม่เป็นไร เราทำมาอืม แต่ต้อง วิเคราะห์ว่าน้ำหนักข่าวมันเป็นยังไง ก็ไปดูดิ
โซเชียลส่งมาทางไลน์หรือว่า Facebook อะ
ส่งกัน ต่อต่อ ส่งไปทางไหนวะ ในโซเชียล นะ เนี่ย เออในโซเชียล
เต็มไปหมดอะ ทำไมอะทำไมต้องเล็ง วิ
ไม่รู้สิเพราะอะไรอะ เป็น เขาเขียนเหตุเขาเขียนเหตุผล
ว่านี่ทำอะไร ว่าทำอะไรถึงเขาขิงคิดร้าย
ไปดูไปดู เป็นอาจจะเป็นหัวขบวนในรัฐบาลอะไรอย่างเงี้ยป่ะไม่รู้ไม่รู้ต้องไปดูดิ
มิน่าว่าทำไม เดี๋ยววันบ่าย